ตายายที่ศรีเทพเพชรบูรณ์นอนหลับไม่เป็นสุขแล้วล่ะครับ

มาเผารถมอเตอร์ไซค์สองคันในบ้าน
ก็เลยนึกย้อนไปย้อนมา

เรื่องราวมันเป็นยังไงผมจะเล่าให้ฟัง
ทะเบียนหนึ่งกไก่ดเด็กหกหนึ่งสี่เจ็ดเพชรบูรณ์นี่ถ้าไม่บอกว่าสีอะไรดูไม่รู้แล้วล่ะครับ
จอดอยู่ในรั้วบ้านเลขที่ หกสิบแปด หมู่ หก ตำบลโคกสะอาดอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ทั้งสองคันถูกไฟไหม้เสียหายเละเทะครับผมเหลือเพียงล้อเท่านั้นนะฮะ
บ้านหลังนี้เนี่ยมีตายายชื่อนายดาวินทรัพย์คงท่านอายุหกสิบแปดปีแล้วแล้วก็นางฟีดทรัพย์คง
อายุหกสิบสองปีเป็นเจ้าของบ้าน อยู่กับหลานรวมทั้งหมดห้าคนด้วยกัน
ยายฟีดเนี่ยนะฮะเล่าบอกว่าช่วงเที่ยงคืนวันที่เก้ามกราคมนะครับ
ได้ยินเสียงหลานร้องก็เลยลุกมาชงนมให้หลาน
แต่ได้ยินเสียงเหมือนไม้มันโดนไฟหรือว่าอะไรมันโดนไฟไหม้คุณผู้ชม
มันเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยอยู่ข้างบ้านก็รีบเปิดม่านหน้าต่างไปดูครับ
เอ้าไฟไหม้ที่โรงรถฮะ ตะโกนบอกให้เพื่อนบ้านมาช่วยดับไฟหน่อยนะครับ
มันกำลังไหม้รถมอเตอร์ไซค์ซึ่งทั้งสองคันนี้เป็นของหลานสาวที่ใช้ขี่ไปทำงาน
เธอกับหลานสาวก็ยังงงอะใครมาเผาอะ ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย นะครับ
แต่มันมีปมนี้อยู่นิดนึง เมื่อต้นปีครับมีผู้ชายนะฮะสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาถามหาลูกสาวอีกคน
ไม่ได้อยู่บ้านนี้หรอกคุณผู้ชม คือลูกสาวคนนี้นะไปกู้หนี้นอกระบบมา
เธอก็บอกไปว่าไม่รู้เหมือนกันว่าลูกอยู่ไหนชายสองคนนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
แล้วมันก็ผ่านมาเป็นปีแล้วนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเงินกู้นอกระบบที่ลูกสาวไปกู้มาหรือเปล่านะครับ
ส่วนคุณตาดาวินน่ะเล่าบอกว่าอยู่มาจนแก่หกสิบแปดจะเจ็ดสิบแล้วนะทำแต่บุญไม่เคยมีเรื่องเลยเนี่ยนะฮะ
ดูหน้าท่านดินะครับแล้วไม่เคยมีปัญหากับใครนึกไม่ออกบอกไม่ถูกว่าใครจะมาเผารถ
โกรธแค้นกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะฮะขณะนี้ยอมรับว่าครอบครัวของท่านอยู่อย่างหวาดภาวะครับ
ซึ่งเดี๋ยวจะไปขอดูกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านนะครับเอา
เป็นหลักฐานที่ตำรวจติดตามตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ส่วนสาเหตุการเกิดไฟไหม้ในครั้งนี้
ตำรวจศรีเทพเองก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรนะ
เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
มาตรวจสอบอีกครั้งในวันนี้ครับ